นี้ ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ในคลิปทุกคนดูสนุกสนานกันมาก จากนั้นก็มีเสียงปืนดังตามมาหลายระลอกเลยทีเดียวค่ะ All right, so that's them on the way to them at the club. เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นบางช่วงบางตอนของวิดีโอ Snapchat ที่บันทึกจากโทรศัพท์มือถือของ
จะขับรถไปที่ไนท์คลับจนถึงเข้าไปอยู่ภายในไนท์คลับเฮาวส์ของกลุ่มคนรักร่วมเพศ
ในเมืองออแลนโดรัฐฟลอริดา หลายช่วงเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าคลับแห่งนี้มีคนอยู่เยอะมากค่ะ
และผู้คนก็กำลังสนุกสนานเต้นรำกันเฮฮาเลยก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จากนั้นภาพเหตุการณ์ก็หายไปค่ะ รายงานข่าวระบุว่าแซนดี้มาร์ตี้เพื่อนของอแมนดาอัลเวียเนี่ย
เพิ่งจะมาเปิดดูสแนปแชทแล้วก็พบกับคลิปวิดีโอนี้เมื่อเช้าวันอาทิตย์
ซึ่งเป็นช่วงหลังเกิดเหตุ แล้วก็อย่างที่บอกอแมนดาเป็นหนึ่งในเหยื่อนะคะอแมนดาอัลวี
เสียชีวิตเป็นหนึ่งในจำนวน ห้าสิบ คนที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงนี้ด้วย
อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปวิดีโอของอีกคนนึง
แล้วก็ระดมกำลังไปควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถตำรวจหลายคันขับผ่านไปก็เลยจอดสังเกตการณ์อยู่แถวนั้น
พอสอบถามคนแถวนั้นก็เลยรู้ว่าเกิดเหตุยิงกันข้างในค่ะ
สำหรับความคืบหน้าในการสืบสวนเหตุกราดยิงครั้งนี้
ล่าสุดนายบารักโอบามาผู้นำสหรัฐก็เปิดเผยนะคะว่า
ยังไม่พบความเชื่อมโยงว่าการก่อเหตุของนายโอมามาทีน
มือปืนวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในแผนการโจมตีของกลุ่มไอซิส
แต่ก็มีรายงานจากการที่พูดคุยกับภรรยาของนายมาทีเนี่ยนะคะว่า
เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเครียดด้วย
แล้วก็เลยแล้วก็เป็นไบโพล่าด้วยนะคะนี่ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาก่อเหตุครั้งนี้
รวมถึงในเรื่องของความเกลียดชังในเรื่องของกลุ่มคนรักร่วมเพศด้วย
แต่ว่าตำรวจเองยังคงไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดค่ะ
ก็สืบสวนในหลายแนวทางด้วยนะคะ